เอาไปต่อกันที่เรื่องของคู่จิ้นที่ย้ายจากกันดีกว่านะคะ
สำหรับ นักแสดงสาวโมมนชนกค่ะ
ก็เห็นว่ามีข่าวมาว่าย้ายค่ายไปนู้นช่องสามแล้ว

ค่ะ ล่าสุดคู่จิ้นเราเพื่อนเราโมมนชนก

ก่อนหน้านี้ได้พูดคุยกันไหมคะ
ก็มีแบบคุยกันบ้างว่าคุณเอายังไงต่ออะไรอย่างนี้ครับผม

หมดสัญญาไปแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับ
แล้วแต่ว่าก็ข้างนอกก็ยังเจอกันเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดิม
ผมเชื่อว่าดีนะผมเชื่อว่าดีว่าผมรู้นิสัยเพื่อนแล้วก็ผมรู้นิสัยผู้ใหญ่ทางค่ายทุกคนว่าโอเค

เหลือสี่ สาม สี่ปีสี่ปีประมาณสามสี่ปีครับ

ก็ตามอย่างที่เจดว่านะคะเป็นกำลังใจให้กันดีกว่า